คุณผู้ชมฮะเรามาตรวจสอบหลายต่อหลายข่าวครับ
นี่มีเด็กเขาร้องเรียนมาว่าเขาเกือบจะถูกพระชิงรถจักรยานยนต์แล้วนะคุณ
คือพระท่านไหว้วานให้เด็กคนนี้พาไปส่งนอกเมืองนู่นนะครับ
แต่ทีนี้ระหว่างทางปรากฏว่าพระที่ซ้อนท้ายมาเนี่ย
สั่งให้เด็กนี่แวะเข้าไปจอดตรงนี้หน่อยแวะเข้าไปจอดตรงนั้นหน่อย
และที่ที่พระจะให้เด็กแวะเข้าไปจอดคุณ
มันกลายเป็นพื้นที่เปลี่ยวแบบนี้ เด็กบอกกลัวครับไม่กล้าจอดเลยนะฮะ อืม
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่อำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหารนะครับ
น้องบูมนามสมมุตินะฮะเด็กชายวัยสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนประสบเหตุมากับตัว
ก็นำเรื่องราวมาบอกกล่าวให้กับญาติพี่น้องแล้วก็ชาวบ้านให้ระวังตัว
รวมถึงบอกสื่อด้วยให้สื่อแพร่ข่าวนี้ไปนะครับ
จะได้ระวังตัวเพราะว่าเขาบอกไปเจอมิจฉาชีพแต่งกายคล้ายพระ
หลอกให้พาไปส่งที่เปลี่ยวแล้วหวังจะชิงทรัพย์
ที่คนแต่งกายคล้ายพระต้องการเนี่ยน้องบูมบอกว่าน่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือ
หรือไม่ก็เป็นรถจักรยานยนต์ของเขาเลยนะฮะน้องบูมเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ตัวเขาขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาในเขตตัวอำเภอดอนตานนะครับที่จังหวัดมุกดาหารแห่งนี้
แล้วอยู่ดีนะคุณก็มีพระโผล่ออกมาจากข้างทาง
บริเวณจุดกลับรถแถวโรงพยาบาลดอนตานแล้วก็กระโดดขวางหน้ารถจักรยานยนต์ของน้องบูมเลย
นี่น้องบูมพานักข่าวของเราไปดูจำจุดต่างจุดนี้ที่ออกมากระโดดขวางหน้ารถ
แล้วบอกว่าขอติดรถไปหน่อยได้ไหมให้พาไปส่งนู่นนอกเมืองแถวทุ่งนาที่อยู่ห่างจากโรงพยาบาลดอนตาน
ไปประมาณสักสิบกิโลเมตรด้วยความที่น้องบูมก็เห็นว่าคนคนนั้นเป็นพระ
น้องบูมก็เลยเออทำดีก็ได้นะฮะอาสาพาพระไปส่งก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ
ก็เลยพาไปส่งแต่มันเกิดเหตุการณ์ระหว่างทางนี่แหละครับ
คือ เอ๊ะมองกระจกหลังมองไปมานะฮะมองเห็นหน้าของพระเนี่ย
ทำไมพระไม่ได้โกนคิ้ว ก็เลยสงสัย ไม่ใช่พระจริงหรือเปล่านะ อืมค่ะ
แล้วก็พอขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความสงสัยแต่มีพระซ้อนอยู่ข้างหลังนะ
มาถึงบริเวณที่ พระเนี่ยต้องการให้มาทุ่งนาซึ่งอยู่ห่างจากโรงพยาบาลดอนตานไปนะฮะ
ปรากฏว่ามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะนะครับน้องบูมเนี่ยก็ถามพระ
ถามพระว่าเอ๊ะท่านยังไงต่อท่านใช้ไปไหน
ปรากฏว่าพระเนี่ยบอกว่าอ้าวงั้นเดี๋ยวไปจุดนี้ ไปส่งจุดนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ
ทีนี้ครับพระก็ชี้ไปเรื่อยคือชี้ให้น้องบูมขี่ไปเรื่อยนะ
และปรากฏมันเป็นที่เปลี่ยวไงคุณนะครับมันเป็นที่เปลี่ยวนะที่ที่ต้องเข้าไปในซอกในซอยอีกนะครับ
น้องบูมก็เลยไม่กล้าไปนะครับน้องบูมบอกว่าไม่จอดเลยนะคุณนะ
แวะเลยในจุดที่พระบอกให้ไปเนี่ยนะฮะซึ่งตอนนั้นนะฮะพระที่นั่งอยู่ซ้อนท้ายเนี่ย
ก็ยังขู่ด้วยนะครับ ขู่บอกว่าถ้าไม่จอดเดี๋ยวเอาไม้ตีหัวนะ
แต่น้องบูมทำไงได้น้องบูมไม่จอดฮะรีบขี่เข้าไปยังบ้านของชาวบ้าน
ขี่เข้าไปยังชุมชนแล้วก็รีบลงจากรถทันทีไปขอความช่วยเหลือนะครับ
พอมีชาวบ้านออกมาช่วยนะฮะพระรูปนั้นก็วิ่งหนีไปนะครับ
ทั้งนี้คาดว่าชายที่แต่งกายคล้ายพระสงฆ์อาจจะไม่ใช่พระจริง
และมีเจตนาจะหลอกลวงจะลวงน้องบูมไปที่เปลี่ยวเพื่อชิงรถจักรยานยนต์แล้วก็ทรัพย์สินนะครับ
โดยหลังเกิดเหตุทางน้องบูมและครอบครัวยังไม่ได้ไปแจ้งความนะ
แต่นำเรื่องไปลงในโลกโซเชียลไปลงเพจเพื่อเตือนภัยชาวบ้าน
แล้วก็เมื่อกี้ก็ไปนั่งจับกลุ่มกับญาติแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย
ก็วิเคราะห์กันว่าพระจริงพระปลอมหรือว่าเป็นพระมิจฉาชีพ
แฝงตัวมาในคราบผ้าเหลือง

แล้วก็คงต้องไปแจ้งนะคุณนะ

ไม่ให้มิจฉาชีพเหล่านี้ปลอมตัวแล้วไปหลอกใครอีกนะฮะ